อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเหตุการณ์นี้นะครับ
ใครเห็นก็บอกว่าสลดใจนะฮะ
เหตุการณ์มันรุนแรงเหลือเกินเกิดขึ้นที่สกลนครนะครับ
มีรถคันหนึ่งขับพุ่งชนจักรยานยนต์ของนักศึกษาสาวสามคน
เสียชีวิตสองบาดเจ็บอีกหนึ่ง
คนที่ขับรถพุ่งชนเนี่ยเมาแล้วขับด้วยเนี่ยเป็นทหารอากาศ
แต่หลังจากเกิดเหตุเขาบอกกับญาติ
กับครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตสองศพ
บอกว่าเดี๋ยวช่วยเหลือเนี่ยห้าพันบาทนะ ค่ะ

แต่ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นก่อนนะฮะ โอ้เรียบร้อยมีเมื่อกี้บอกแล้ว

ตอบผมหน่อย
น้องคนนี้กูรู้จักว่ะ
ยืนยันเสียชีวิตเบื้องต้นสองรายเป็น สาหัสอีกหนึ่งรายเป็นรวมสามรายเป็น รถยนต์มอไซค์เป็น
นี่ฮะช่วงเกิดเหตุนะฮะ จะเมาแล้วขับหรือเปล่าไม่รู้ต้องรอผลการตรวจสอบนะครับ
แต่ว่านี่ฮะ
มีกล้องที่เขาจับภาพตรงกลางสี่แยกไว้พอดีอะ รถคันนี้ ซิ่งมานะครับด้วยความเร็วซึ่งฝ่าไฟแดงนะครับ
แล้วไปพุ่งชนจักรยานยนต์ที่เข้ามาทางไฟเขียวเนี่ย ทำให้คนที่ขี่แล้วก็ซ้อนกันมาเนี่ยสามคนเป็นนักศึกษาหญิงทั้งหมด
นะครับ กระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางเสียชีวิตสองบาดเจ็บอีกหนึ่งนะครับ
ยังสาหัสอยู่นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสี่แยกไฟแดงบ้านธาตุนาเวง
ถนนนิตโยตำบลท่าเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
หลังจากเกิดเหตุสพเมืองสกลนครก็ไปตรวจสอบนะครับ
รถเก่งที่ไปชนจักรยานยนต์ เป็นรถเก๋งสีขาวนะครับ
หมายเลขทะเบียนกไก่ออ่างเจ็ดเจ็ดเก้าอุดรธานี
สภาพด้านหน้าฝั่งขวานี่พังยับเยินนะฮะ
มีเสาไฟฟ้าส่องสว่างแถวนั้นถูกรถเก่งที่
ไปชนต่อเนี่ยพังเสียหายด้วยนะครับ

กลางสี่แยกมีจักรยานยนต์ของนักศึกษาเนี่ย
พังเสียหายยับเยินทั้งคันถึงขั้นล้อหน้าเนี่ยหลุดออกมาเลยอะ
นี่ฮะ เศษชิ้นส่วนเนี่ยกระจัดกระจายไปหมดเนี่ยนะครับ
ที่กลางสี่แยก ตำรวจกู้ภัยก็มานะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากนั้นพอเขาทราบข่าวกันนะเพื่อน
เพื่อนของน้องนักศึกษาที่บาดเจ็บและเสียชีวิตก็มาที่ที่เกิดเหตุ
นี่ฮะเพราะว่าเขาเห็นจากการไลฟ์เฟซบุ๊กกันนะครับ
แล้วคนขับรถเก๋งสีขาวเนี่ยที่สวมเสื้อโปโลสีขาวกางเกงยีนเนี่ย
คนขับรถเก่งคันนั้นน่ะเนี่ยเดินอย่างนี้

เพราะเขาบอกท่าทางคล้ายกับคนเมา

ผู้ก่อเหตุ นายเป็นตำรวจนะคนนี้นะครับ
สงสารน้องเขามากครับคนหนึ่งแขนขาดครับ

เขาเขาบอกว่าเป็นตำรวจด้วยกันนะ โอ้สงสาร
น้องเข้ามาครับ ฝ่าไฟแดง
ตอนนั้นเขาก็ดูไปที่คนเจ็บกันด้วย
และนี่คือคนขับนะฮะซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร

คือนอกจากเรื่องอากับกิริยาว่าจะเมาหรือไม่เมาเนี่ย
ทรงผมลักษณะแบบนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะตำรวจหรือเปล่า
แต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่าเป็นทหารอากาศนะฮะ
เป็นทหารอากาศนะครับไม่ใช่ตำรวจนะครับ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ตามรายงานบอกว่าอาศัยช่วงชุนละมุนเนี่ย
ออกไปจากที่เกิดเหตุทันทีด้วย
คำถามมันก็เลยยิ่งตามมาใหญ่ว่าเอ๊ะตกลงเมาหรือเปล่า
แล้วทำไมไม่รอให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อน
นี่ไม่รวมตอนหลังนะมาบอกญาติของน้องที่เสียชีวิตสองศพ
บอกเดี๋ยวจะช่วยห้าพัน ไม่ใช่ศพละห้าพันนะท่านผู้ชม
มาสอนสองศพห้าพันแต่เดี๋ยวต้องรอฟังนะ
จะบอกเบื้องต้นหรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ
แต่เรื่องนี้มันสะเทือนใจเหลือเกินนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับสองศพคือนางสาวนัทพรหดทเศษอายุยี่สิบเอ็ดปี
กับนางสาวกัญญารัฐรัตนะอายุยี่สิบเอ็ดปีเท่ากันนะฮะ
คือนางสาวกัญญารัฐเนี่ยแขนขวาขาดเลยนะครับ
เป็นคนซ้อนจักรยานยนต์นะฮะอีกคนนึงที่บาดเจ็บนะครับ
นางสาวจันจิราหงภูอายุยี่สิบเอ็ดเป็นคนขี่นะครับ
คนซ้อนสองคนที่เสียชีวิตคนขี่นี่บาดเจ็บสาหัสนะครับนางสาวจันจิรา
ทั้งสามคนเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามกับปีที่สี่
คณะสาธารณสุขของมราชพัฒน์สกลนคร
ส่วนคนขับรถเก๋งสีขาวที่ฝ่าไฟแดงไปชนจักรยานยนต์เนี่ย ตรวจสอบแล้วนะครับ
รถยนต์คันนี้นะครับนี่ฮะพันธาอากาศเอกธีรศักดิ์ศรีทองอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นชาวอุดรธานีเป็นทหารอากาศนะครับ เขาก็ได้รับบาดเจ็บ
เล็กน้อย ตำรวจสพเมืองสกลนครเจ้าของท้องที่นะครับ
ได้สอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
ช่วงตีหนึ่งสี่สิบห้าเนี่ยเมื่อสองคืนก่อนเนี่ย
นักศึกษาสาวขี่จักรยานยนต์มากันสามคนค่ะออกมาจากตัวเมืองสกลนคร
จอดติดไฟแดงอยู่ที่สี่แยกบ้านธาตุจุดเกิดเหตุ
นางสาวจันจิราคนเจ็บคือคนขี่ พอได้สัญญาณไฟเขียวก็ขี่ออกไป
ก็คือจะเลี้ยวขวามุ่งหน้าไปทางจังหวัดนครพนม
อยู่รถเก๋งสีขาวขับมาจากฝั่งจังหวัดนครพนม
ฝ่าไฟแดงมาความเร็วคือหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
มุ่งหน้าจะไปอำเภอนาแก่พุ่งชนจักรยานยนต์อย่างจังแบบนี้ฮะ
ทำให้รถจักรยานยนต์เนี่ยนักศึกษาสามคนกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง
คนซ้อนสองคนเสียชีวิตคนขี่บาดเจ็บสาหัส
แม่ของนางสาวกัญญารัฐหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะครับ
ชื่อนางสวยนามสกุลอุภาอายุสี่สิบแปดปี
วันนี้ ไปกับญาติญาติแล้วก็พี่น้องนะฮะตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
นิมนต์พระไปไปเชิญดวงวิญญาณลูกสาว
เพื่อนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านที่ตำบลบ้านเอื้อง
อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมบ้านเกิด
นี่บรรยากาศเชิญดวงวิญญาณเมื่อวานนะครับ

เราได้คุยกับดาบตำรวจรัตนตรีโอดนะครับ
พบหมู่งานจราจรสพเมืองสกลนครนะครับ
และเป็นเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถที่บันทึกวินาทีชนเอาไว้อะฮะ
ท่านบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นจอดรถติดไฟแดงอยู่ที่สี่แยกเลยฮะ
นักศึกษาสามคนเนี่ยจอดติดไฟแดงอยู่อีกฝั่งหนึ่ง

ก็ตามภาพเลยอยู่อยู่รถเก๋งสีขาว
ขับมาฝั่งเดียวกับรถของดาบรัตนานี่แหละ
พุ่งออกไปแล้วก็ชนเลยฮะ

ตอนนั้นก็กระจัดกระจายหมดเลยผมก็

ไฟแดงหรือไฟเหลือง ช่วงนั้นไฟแดงครับไฟแดง
เพราะผมก็ติดไฟแดงจอด ตรงไฟนี้ไฟแดง ครับฝั่งนี้
พี่อยู่จอดอยู่ฝั่ง อยู่เลนขวา
สุดครับเลนขวาสุดคันแรก

จอดก่อนผมผมรอก่อนผมรอไฟแดงก่อน
แต่คันสีขาวไม่รอครับคันสีขาวคือ

เขาก็เลยกู้ไปด้วยความเร็ว
ขอบคุณครับ

ผมเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกับรถเก๋งคันสีขาวที่พุ่งออกไปเลย

บอกว่าลูกสาวนี่คือความหวังของ ครอบครัวนะครับเรียบร้อย

ออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย

จอดอยู่หน้าสพเมืองสกลนครนะครับเพื่อรวบรวมประกอบสำนวนคดีนะครับ
ญาติของนางสาวกัญญารัฐ และนางสาวนัทพรที่เสียชีวิต
วันนี้ก็มาตามความคืบหน้าของคดีด้วย
มีอธิการบดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มาติดตามความคืบหน้าทางคดีของลูกศิษย์ด้วย ค่ะ
นี่ฮะญาติของผู้ตายบอกว่าเมื่อวานนี้มีตัวแทนของคนขับรถยนต์เนี่ย
ติดต่อมา ขอจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้น ห้าพัน บาท
นี่ฮะ ญาติของพันธาอากาศเอกธีรศักดิ์ศรีทองอายุสี่สิบเก้าปี
คนขับรถยนต์ ขอจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นผู้ที่เสียชีวิต ห้าพัน บาท
ศพนะฮะแต่ญาติญาติเขาบอกเขาไม่ขอรับ
เพราะชีวิตของลูกสาวไม่ได้มีค่ามากกว่าเงินทองที่จะมอบให้
จะห้าพันหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่นี่แหละเขาไม่ขอรับ

เมื่อวานนี้เพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเอาเงินห้าพันบาทให้ที่เพิ่นใส่ซองห้าพันบาท
แล้วเพื่อนบอกว่าอันนี้ไม่ไม่ใช่โบแมนเงิน
บ่แม่นเงินอัน อันนั้นอันนี้นะเพราะว่าอันนี้ซอยสวดศพเพราะว่าอันนี้ สวดอภิธรรมเพิ่น อืมเป็นเงิน เงินช่วยศพ
ก็เป็นขั้นตอนต่างที่ทางสพเมืองสกลนครเนี่ย
วันนี้ได้ชี้แจงให้กับญาติญาติเข้าใจด้วยนะครับคือทางตำรวจเนี่ยวันนี้เขาก็ยืนยันกับทางญาติของผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ
ว่าจะทำคดีให้อย่างตรงไปตรงมานะฮะแม้ว่าคนก่อเหตุจะเป็นทหารอากาศ
คุณผู้ชมคะครอบครัวของนางสาวกัญญารัฐหรือน้องลองอายุยี่สิบเอ็ดปี
ก็ได้มีการนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดนะคะ
ในหมู่บ้านน้อยจอมศรีตำบลนาเดืออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม
เคลื่อนศพจากบ้านไปประกอบพิธีชาปนกิจ
ที่ชาปนสถานประจำหมู่บ้าน บรรยากาศโศกเศร้ามากค่ะ
มีชาวบ้านมีเพื่อนนักศึกษามีอาจารย์จากคณะสาธารณสุขศาสตร์
มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มาร่วมไว้อาลัยกันเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ซึ่ง ญาติญาติและชาวบ้านก็นำดอกไม้จันทร์
ไปวางที่โรงศพของน้องลองที่อยู่บนเชิงตะกอนค่ะ

แล้วก็ทำพิธีตามขั้นตอนนะคะ

คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขตินะคะนักข่าวของเรา
ไปคุยกับคุณพ่อของน้องลอง

คุณพ่อยอมรับว่าทางครอบครัวไม่รู้เรื่องกฎหมาย
อยากจะขอความเป็นธรรมจากตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครอบครัวต้องมาสูญเสียลูกสาวอย่างไม่มีวันกลับ
และรับไม่ได้ที่คนก่อเหตุเห็นชีวิตลูกสาวพ่อมีค่าเพียงห้าพันบาท
ลูกไป ผมเสียใจที่สุดเลย ผมอยากให้ทุกหน่วยงานช่วยเหลือให้ถึงที่สุด ให้ลูกผมได้รับความเป็นธรรม
ถ้าเขาพูดมาผมรับไม่ได้
ผมไม่ไม่เอา
เพราะว่าลูกทั้งคนขนาดรถชนหมาก็ยังเสียมากกว่านี้
ด้านน้าชายของน้องลองค่ะนายนัทพัฒน์อุภา
ก็บอกว่ากลัวคดีจะไม่คืบหน้านะคะ
เพราะว่ายังไม่เห็นว่าตำรวจจะแจ้งข้อหาอะไรกับคนขับรถที่มาชนเลย
แล้วก็จากคลิปจากพยานบุคคลที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
เขาก็บอกเลยว่าคนขับรถที่มาชนเหมือนคนเมาแล้วก็เมาหนักมาก
แล้วไม่เห็นมีการนำตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เลยอะค่ะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราพยายามที่จะโทรศัพท์ไปสอบถามคนขับรถเก่งที่ขับไปชน
ก็คือพันธาอากาศเอกธีรศักดิ์ศรีทอง
เพื่อที่จะสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าทำไมขับรถฝ่าไฟแดงมึนเมาหรือเปล่า
ตามที่คลิปเนี่ยโอ้โหคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าดูท่าทางคือเมามากอะ
เดี๋ยวลองดูนะคะว่าติพยายามที่จะโทรศัพท์ไปแล้วเขาตอบว่ายังไง
แต่ว่าล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมาครับที่สภ.เมืองสกลนครนะฮะ
นี่ฮะ พันจ่า
พอออกมาจากการเข้าพบพนักงานสอบสวน
ก็เดินขึ้นรถไปทันทีเลยนะครับ ใส่เสื้อโปโลสีน้ำเงิน
ลายลายตรงกลางเนี่ยฮะค่ะก็เดินขึ้นรถไปทันที
ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ แต่คำถามมันก็มีอยู่สองอย่างนั่นแหละ
หนึ่งก็คือตกลงวันเกิดเหตุเมาแล้วขับหรือเปล่า ค่ะ
มีการตรวจวัดแอลกอฮอลหรือยังสองจะช่วยเหลือเยียวยาเขาอย่างไร
โดยเฉพาะผู้เสียชีวิตสองศพและยังบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนะฮะ
จริงหรือเปล่าที่บอกจะให้ห้าพันบาทสองศพเนี่ย แม้ว่าจะไม่ได้มาให้ข้อมูลอะไรนะครับ
แต่ว่ามีนายทหารอากาศที่พามาเนี่ย ได้ให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้นำตัวพันจ่าอากาศเอกธีรศักดิ์
ผู้บังคับบัญชาทราบเรื่องและกำชับให้ดำเนินการทุกอย่าง
ตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างตรงไปตรงมา

แต่ในฐานะหน่วยงานต้นสังกัดไม่นิ่งนอนใจ
และต้องแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวผู้สูญเสียและบาดเจ็บด้วย
ส่วนเจ้าตัวเองได้แสดงความสำนึก
และรู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ขั้นตอนต่อไปขอให้เป็นไปตามกฎหมาย
ทุกอย่างเนี่ยจะดำเนินการตามกฎหมายให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
การเยียวยาครอบครัวผู้สูญเสียและผู้บาดเจ็บ
ก็จะดำเนินการให้อย่างเต็มที่นะฮะ
นี่นะฮะสิ่งที่ทางทหารอากาศท่านยืนยันมานะครับ
ก็มีน้าชายของนางสาวกัญญารัฐนะครับ
ที่ติดตามความคืบหน้าทางคดีอยู่ที่สพเมืองสกลนครเนี่ย
บอกว่าพอได้ฟังทางผู้บังคับบัญชา
หรือว่าทหารที่มาพบตำรวจเขาชี้แจงแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้น

จากนี้ไปก็คงต้องให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย

เราได้รับรายงานจากทางสพเมืองสกลนครนะครับ
แจ้งข้อกล่าวหากับพันธาอากาศเอกธีรศักดิ์สองข้อหานะครับ
หนึ่งก็คือขับขี่รถในขณะเมาสุรา
สองขับขี่รถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัส

หลังจากนี้ก็จะเรียกมาพบพนักงานสอบสวน
ตามขั้นตอนตามหมายเรียกกันต่อไปนะฮะ ค่ะ
นี่นะคะเสียชีวิตทั้งสองศพก็ได้มีการประกอบพิธีชาปนกิจกันไปแล้ว
อีกหนึ่งคนยังบาดเจ็บอยู่เลยนะคะ